ปัญหาเรื่องของการรับน้องมันก็มีอีกแล้วอะค่ะ
เล่าข่าวกันอยู่บ่อยนะนี่มีอีกค่ะ
เป็นสถาบันแห่งหนึ่งนะคะอยู่แถวสามเศษในกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็มีนักศึกษาสาขาหนึ่งที่เขาถูกรุ่นพี่รับน้อง
เขาใช้คำว่ารับเข้าระบบเลี่ยงคำ
แต่พฤติกรรมก็คือรับน้องนี่แหละ
แล้วก็ไปก่อเหตุกันนอกสถาบันรับน้องตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์ต่อเนื่องมาสองเดือนแล้ว
และรุ่นพี่บอกว่าต้องทำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบเทอม
แล้วคุณผู้ชมคะสาขานี้ที่รุ่นพี่มันรับรุ่นน้องโหดแบบนี้เนี่ยนะ
มีนักศึกษาเข้าไปเรียนในสาขานี้ตอนแรกยี่สิบแปดคน
ต้องเข้ารับน้องแบบนี้ยี่สิบสี่คนตอนนี้เหลือเรียนอยู่แค่ห้าคนอะ
ลาออกกันไปหมดแล้ว เขาทนไม่ไหวจนต้องสละสิทธิ์ไม่ลงไม่เรียนแล้วลาออก ทนไม่ไหว
คือกลางวันเนี่ยเรียนปกติพอตอนเย็นมาถึงค่ำต้องมาให้รุ่นพี่พวกนี้รับน้อง
ต่อยทั้งเตะทั้งชกเนี่ยโอ้โหดูสิอดีตนักศึกษาชั้นปีหนึ่ง
วัยสิบเก้าปีของสถาบันแห่งนี้ค่ะที่อยู่แถวแถวสามเศษ
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องแจ้งตำรวจ ไปเรียนได้แค่สองสัปดาห์ค่ะ
แล้วพ่อบอกว่าโอ้โหสะบักสะบอมกลับบ้านทุกวันอืม
ลาออกเลยไม่เอาแล้วแล้วตอนเนี้ย อดีตนักศึกษาชั้นปีหนึ่ง
วัยสิบเก้าคนนี้ไม่ใช่แค่ไม่กล้าไปเรียนนะ
ไม่กล้าออกจากบ้านด้วยกลัวไอ้พวกรุ่นพี่มันจะตามมา
ครับช่วงบ่ายวันนี้ค่ะพ่อก็พาลูกไปแจ้งความที่สอนอสามเศษนะคะ
สภาพก็คือยังไม่กล้าให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว
ยังไม่กล้าคุยอะไรกับตำรวจเลยอะแต่ว่าตามตัวแผลเต็มไปหมดค่ะ
ครับคุณพ่อบอกกับนักข่าวของเราว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วค่ะ
แต่ยังไม่แจ้งความเพราะสภาพจิตใจของลูกชายยังแย่มาก
ไม่กล้าเล่าให้พ่อฟังไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย
เกลี้ยกล่อมอยู่นานมากนะคะถึงจะเล่าให้ฟัง
ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเต็มตัวไปหมดมันคือการรับน้อง
แต่กลุ่มรุ่นพี่รุ่นนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นการรับเข้าระบบเลี่ยงคำอะค่ะ
ซึ่งมันก็คือการรับน้องโหดนี่แหละอืม
สาขาที่น้องเรียนอย่างที่บอกนะคะว่าจริงแล้วมียี่สิบแปดคน
รับเข้าระบบหรือว่ารับน้องเนี่ยยี่สิบสี่คน
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงตอนนี้เดือนสิงหาคม
เหลือนักเรียนในสาขานี้แค่ห้าคนนะคุณผู้ชมคิดดูสิบเก้าคนเนี่ยลาออกไปแล้ว
ไม่ไหวยอมลาออกยอมไปเรียนที่อื่น
เพราะว่ารุ่นพี่รับน้องด้วยวิธีการทั้งเตะทั้งต่อยทั้งชกเข้าที่หน้าอก
ทั้งให้เอาไหล่ถูไปกับพื้นนะคะ
ไปรับน้องกันนอกสถาบันรุ่นพี่ไปเช่าบ้านเอาไว้เลยนะ
อ่าหลังหนึ่งตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มอะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ต่อเนื่องมาสองเดือนแล้ว

เหมือนกับเด็กที่ลาออกไปรุ่นพี่มันไม่สนอะ

เหมือนเขาให้รับระบบอะไรของเขาสักอย่างซึ่งน้องเขาไม่ยอมบอกว่า
เขาให้ทำอะไร ถ้าทำได้ก็โอเคผ่าน
ถ้าวันไหนทำไม่ได้ก็คือโดนทำร้ายร่างกาย หนักมากเบามากก็ธรรมดา
ถ้าไม่ได้จริงก็ตามที่ลงไปคือเก็บกิจกรรมตรงเนี้ย
ผมเรียกว่ากิจกรรมล้างสมองเด็ก เพราะพวกนี้ถ้า
เนี่ยผมยังว่าโชคดีลูกผมหลุดมาแต่ถ้าผมผ่านตรงนี้ไปได้
มันก็ต้องไปทำรุ่นน้องต่อไปรุ่นต่อรุ่น
ยังมีรอยแผลเปิดดูนะ อะเปิดแผลตัวนิดนึงให้เขาดูนิดนึง
เพื่อมั่นใจอะเปิดดูเลยอะลุกขึ้นยืนเลย
ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ขึ้นยืนเลย อ่ายืนเลยดู
มันมีรอยแผลยังเป็นแผลเป็นเลยพ่อเขาเป็นคนทำแผลให้ลูก
แต่มันไม่ใช่รอยแผลใหม่นะเป็นรอยแผลเก่าทั้งตัวเลย

นี่นี่หัวไหล่ด้วย นี่หัวไหล่ ไม่ได้อยู่กับผมทุกวัน เขาไปผมถึงเห็น

โอ้โหเนี่ยเหมือนเขายังกลัวอยู่เลยอะไม่กล้าเปิดให้ดูแผลด้วยซ้ำอะ
คือแบบภาวะรุ่นพี่กลุ่มนี้มากอะ
คือถ้าเป็นลูกผมนะเป็นลูกเป็นหลานผมผมก็ไม่ให้เรียนนะ
ผมเห็นด้วยที่น้องเนี่ยไม่ต้องทนอย่าไปยอมมันไม่ต้องทน
แต่ต้องไม่ลาออกคือเราจะมาลาออกเพราะว่าไอ้พวกนี้ได้ยังไง
ต้องไปแจ้งสถาบันถ้าสถาบันเมินเฉยเพิกเฉยไม่รู้เรื่องเนี่ย
แจ้งตำรวจฮะแจ้งสื่อมวลชนก็ได้ มาบอกไทยรัฐทีวีก็ได้นะ
คือไอ้คนที่ออกคือไอ้พวกรุ่นพี่นะต้องเอาออกไปหมดเลย
ตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่มันจะมีกี่ปีเนี่ย
เอามันออกให้หมดแล้วเหลือปีหนึ่งปีนี้ปีเดียว
เขาจะได้เริ่มต้นเรียนใหม่แล้วก็ไม่ต้องมาปลูกฝังค่านิยมเดิม
ไม่ใช่ว่าพวกนี้จะต้องมาลาออกเพราะทนไอ้พวกรุ่นพี่ไม่ไหวนะ
คือทางพ่อของน้องผู้เสียหายบอกว่า
ไม่รู้นะว่าสถาบันการศึกษารู้เรื่องหรือเปล่า
แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยยังไม่ได้ไปร้องเรียนกับสถาบัน
คือให้ลูกชายออกมาก่อนเลยเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
พอออกมาแล้วเนี่ยลูกชายก็ยังไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าออกจากบ้าน
เพราะสภาพจิตใจย่ำแย่มากก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
พอออกมาก็กลัวว่าลูกไม่มีอนาคตตอนนี้ไม่มีที่เรียน
ก็เลยคุยกับลูกว่าเราต้องแจ้งความแจ้งความเอาไว้ก่อน

สองก็คืออยากจะให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้ออกมารับผิดชอบด้วย
ว่าเด็กที่ต้องจำเป็นลาออกเพราะถูกรุ่นพี่ซ้อมแบบนี้
ทางสถาบันการศึกษาจะช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
ส่วนรุ่นพี่ที่ก่อเหตุก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
เรื่องของการรับน้องพูดกันบ่อยเล่าข่าวไปทีไร
คุณผู้ชมก็จะส่งข้อความมาว่าเลิกได้แล้วเรื่องของประเพณีรับน้อง
แต่บางคนก็บอกว่าเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติกันมา
แต่มันมีกิจกรรมอย่างอื่นที่มันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่คุณสามารถทำได้
และสถาบันการศึกษาก็ต้องมาช่วยดู
อาจารย์ก็ต้องมาช่วยส่วนใหญ่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าก็
เกิดนอกสถาบันไม่เห็นไม่รู้ก็เลยไม่ได้ไปดูไปช่วยอะไรแบบนี้ไง
แต่น้องที่ออกมาแจ้งความน้องทำดีแล้วนะครับคือเด็กคนอื่นจะได้ไม่โดนด้วยนะ
น้องทำถูกต้องแล้วคนจะได้รู้เรื่องว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวรอฟังสถาบันเขาแล้วกันว่าจะชี้แจงว่ายังไง
ก็ต้องโดนอะดำเนินคดีอะเป็นคดีอาญานะคะทำร้ายร่างกายจนเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ย
พี่เหล่านี้เนี่ยก็ต้องโดนคดีอะ